ไปดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันตามหารถกระบะในภาพนี้หน่อยนะฮะ
เขาไปชนกับรถเก๋งลากกันชนเขาไปไม่ยอมจอดชนแล้วหนี
พลเมืองดีเห็นขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามบีดแตรให้ลงมาดู
ก็ไม่ยอมลงมาขับหนีไปเลยไปดูคลิปนี้เลยครับ
ระวังค่ะระวังระวังรถชนแล้วหนี โอ้
ใจคนขับกระบะนะฮะ เห็นไหมนะ ลากไปแบบ แล้วกันชนก็ไม่หลุดเลยนะคะ
ติดยาวไปเลยอะคนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ทั้งตะโกนทั้งบีดแร่
ทั้งโอ้ขับตามก็ยังไม่ยอมจอดครับตั้งหน้าตั้งตา
เขาก็เอาคลิปนี้แหละครับเป็นทั้งคลิปเป็นทั้งภาพนิ่งไปโพสต์
แล้วก็เขียนว่ากลับมารับผิดชอบด้วยชนแล้วหนีลากกันชนเข้าไปอีก
แล้วไหนจะรถที่ชนระหว่างทางหนีอีกเหยียบหมาที่เหยียบอีกนะฮะ
หนีเอาเป็นเอาตายพิกัดเนี่ยไปชนข้างซอยตลาดมามรวยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด
หนีลากยาวออกถนนสุขสวัสดิ์หนีขึ้นทางด่วนกาญจนาพิเศษ
โอ้โหไปซะไกลเลยนะฮะในคลิปเนี่ยมีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาก็ไปโพสต์ไว้
เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่เขาขับมอเตอร์ไซค์ นะตามล่ากระบะชนแล้วหนี
นะครับบริเวณซอยตลาดมารวยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดสมุทรปราการนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุขับรถหนีตามเส้นทางสุขสวัสดิ์แล้วก็ขึ้นด่วนกาญจนาพิเศษไป
เนี่ยฮะไม่หนีจริงไม่ยอมหยุดจริงนะ
ไม่ไม่รู้ก็น่าจะไม่ได้เพราะขี่มอเตอร์ไซค์บีบแตร่ไล่มาตลอดทาง รถจักรยานยนต์ขี่ตาม
แต่ก็ตามต่อไม่ได้เพราะขึ้นทางด่วนไปนะฮะเจ้าของคลิปก็บอก
ว่าระหว่างทางหลบหนีเหยียบมาด้วยไปชนแท็กซี่ด้วยเต็มไปหมด
ผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยจอดรถเอาไว้ริมทางในซอยข้างบ้าน
พับกระจกมองข้างไม่ให้กีดขวางแล้ว
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงที่บริเวณที่รถจอดอยู่ก็ออกไปดู
เห็นกระบะคันนี้ขับเซไปเซมาเลี้ยวขวาผ่านร้านไปแล้วก็ลากกันชนติดไปแล้ว
ขับเร็วด้วยตะโกนให้คนแถวนั้นช่วยกันตามแต่ตามไม่ทันแล้วก็ไปแจ้งความไว้เรียบร้อย
ส่วนรถคู่กรณีตนจำได้แต่เพียงว่าเป็นของในปุ้ยซึ่งแน่นอนเป็นคนอยู่ซอยเดียวกัน
ทะเบียนชัดเจนนะฮะเนี่ยฮะ อืมเห็นชัดเลย เก้าสี่ศูนย์สี่นะครับกระบะสีขาว เนี่ยหลุดไป

ญาติก็มีการเดินทางไปถามภรรยาของในปุ้ยคนขับรถกระบาดคันนั้น
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุในปุ้ยกับตัวภรรยาทะเลาะกัน
น่าจะเมาด้วยแล้วก็ขับรถออกไปแล้วก็ไปชนรถรถเก่งคันนี้
ส่วนตัวเจ้าของรถเก่งไม่มีปัญหาอะไรกับในปุ้ย
ตอนนี้รถอยู่ระหว่างการเรียกประกันมาเคลม
ซึ่งประกันก็แจ้งว่าจะดำเนินการเรียกค่าเสียหายกับผู้ก่อเหตุอีกทีนึง
ส่วนคนขับแท็กซี่ที่ถูกรถกระบาดชนก็บอกว่าตนขับรถมาทางตรง
เห็นกระบะยูเทิร์นมาทางซอยสุขสวรรค์สี่สิบเจ็ดขับมาเร็วมาก
แล้วก็เฉียวรถของตนเองไปเป็นรอยครูดยาวเลยที่ประตูหลัง
ฝั่งคนขับกระจกมองข้างขวาก็หลุดแล้วเขาก็ขับหนีไปไม่ยอมลงมาดู
เขาพยายามตามแล้วแต่ก็ตามไม่ทันนะ
สุดท้ายแผ่นป้ายทะเบียนหล่นลงมาของกระบะเนี่ย
คนขับแท็กซี่ก็เลยเก็บเอาไว้แล้วเอาแผ่นป้ายทะเบียนไปแจ้งความ
ทะเบียนแล้วก็กันชนของรถเก๋งก็ตกลงมาด้วยเขาก็หอบไปด้วย
จึงทราบว่ากระบะคันนี้ไปชนอีกหลายคันเหมือนกันตอนนี้โอ้โหคู่กรณีเยอะมาก
คือจะบอกว่ากันชนหน้ารถเหมือนมีชีวิตนะคะเกาะเป็นหลักฐานไปเรื่อย
แต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ไม่รู้เมาแล้วไปจบตรงไหนนะฮะ